แน่นอนคำคำถามที่ว่าเวียสุกลวัฒน์จะแต่งงานหรือยัง เลขเด็ดนะ
ปรากฏว่าเวียก็บอกมันถึงเวลาแล้วล่ะด้วยอายุอนามตอนนี้มันถึงเวลาแล้วล่ะ
ที่จะต้องแต่งงานหลังจากมีข่าวหนักหน่วงเหลือเกินว่าเอาละ
จะต้องควงแฟนสาวนอกวงการเนี่ยเข้าสู่ประตูวิวาเร็วนี้แหละ
ล่าสุดครับเวียสุกลวัฒน์เปิดเผยแล้วว่าด้วยวัยอะ
แต่ด้วยวัยเนี่ยก็คือพร้อมแล้วล่ะพร้อมที่จะแต่งงานแล้ว
แล้วก็เคยวางแผนเรื่องแต่งงานมานานแล้วตอนนี้ทุกอย่างลงตัวแล้ว
ก็คือวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมตั้งใจจัดเป็นงานปิดในครอบครัวครับ
กรุงเทพมหานครแล้วก็ครอบครัวของน้องวิกกี้เนี่ยนะ
แล้วก็มีอะไรคุยได้ทุกเรื่องยอมรับว่าตื่นเต้นนะ
แล้วก็คุณแม่เนี่ยก็เหอะว่าที่สะพ้าย ถามว่าอยากมีลูกไหม เออ
นี่แหละคือคำถามเขาก็บอกว่าเขาพร้อมแล้ว
ที่จะเป็นทั้งสามีและคุณพ่อไปฟังเสียคุณเวียสุกลวัฒน์กันฮะ
ไหมคะ ครั้งแรกครับผม มันก็ แต่ตอนนี้ตื่นเต้นกว่านะพี่เวีย ไม่หรอกมัน
มันปลื้มปริ่ม มันไม่เป็นไรได้ได้อยู่ครับ อ่า อ่า
มันรู้สึกว่า เออมันมันใช่แล้วแหละ
เวลาที่เราจะแบบมีครอบครัวจริงจัง ใน ในคนที่อยู่ข้างๆ
เรารู้สึกว่าเขาใช่สำหรับเรา
แล้วก็ วางแผนไว้นาน
คือเราคุยกันตลอดแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่า
ก็ต้องแบบดูนะว่าแบบว่า จริงเลิกแหละเลิกเลิกเลิก นั่นแหละฮะ

ค่ะแล้วเดี๋ยวนะคือเขาตกลงเขาคบคนนี้มานานยังนะพี่มด
เขาก็บอกว่าก็สักระยะหนึ่งหรือเปล่า
แต่ก็คือว่าเรื่องนี้ที่คนติดตามกันเนี่ย
ก็ตั้งแต่ที่เขาถ่ายรูปกันมีแม่คุณเวีย

ก็ที่แองจี้บอกไงว่าจะมีข่าวดีหรือเปล่า
ใช่เราไปดูที่ตอนที่แองจี้เขาบอก
แองจี้ผู้มาก่อนการเหรอ

ไม่ต้องไปตามไม่ต้องนักข่าวไม่ต้องไปตามอะ

แต่แม่เวียเป็นคนที่สาวตลอดเหมือนกันเนาะ ใช่

กลายเป็นประเด็นบนโลกโซเชียลทันทีสำหรับโพสต์ล่าสุด
ไอจีของคุณแม่พลอยไพรินของแม่เวียเนี่ยนะฮะ

ส่วนสาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะว่าโพสต์ดังกล่าวเนี่ย

แห่งความสุขของครอบครัวของเขา
แต่ยังเป็นการอวดโฉมแฟนสาวของเวีย
สาวผมสั้นที่ทุกคนตามหากันใช่ไหมคะ

แบบทุกคนก็ได้จะเข้าไปจัดเต็มเลยคุณแม่
ความสนิทสนมกับหวานใจของลูกชายเป็นอย่างมากเลย

ไม่ว่าจะเป็นภาพที่นั่งมองตา

ก็ตอนนี้ก็อ่านละครละครงาน เขาก็ถามว่าครั้งนี้มันรักความรักเนี่ยสุขงอมหรือยัง
เวียเขาก็ตอบมันก็ดีที่สุดแล้วล่ะด้วยวัยนะฮะเราคุยกันรู้เรื่อง
เราเข้ากันได้เมื่อก่อนเราอาจคิดว่าต้องดูกันไปนานนาน
แต่พอถึงวัยเนี่ยช่วงเวลาเหมาะสมจึงโอเค
เจ้าสาวก็ตื่นเต้นส่วนงานอย่างที่บอกว่าเขาจะจัดงานแบบปิดนะฮะ
เรามีญาติแล้วก็เพื่อนไม่มากประกอบกับการระบาดของโควิดด้วยนะฮะ
ก็พยายามทำให้งานเนี่ยอบอุ่นแล้วก็ปลอดภัยที่สุด
เขาบอกเจ้าสาวโดนใจเราทุกอย่างแต่หลายอย่างคุยกันแล้วก็เข้าใจ
สามารถคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วเราก็อยู่ในวัยที่นิ่งขึ้น
เขาว่างั้นแล้วก็น่ารักทุกอย่างส่วนตัวเขาถามว่าคลั่งรักขนาดไหน
ก็ไม่ได้คั่งรักแต่ตัวเองรู้สึกว่าทุกอย่างมาลงตัวแล้ว
เหมือนอะไรจะไปของมันเองเราก็ไม่คาดคิดนะฮะเป็นอะไรที่ง่ายแต่ดูยิ่งใหญ่
เขาบอกว่าเนี่ยแล้วรู้สึกยังไงว่าเนื่องจากว่าหลังจากที่มีข่าวออกไปปุ๊บ
คนก็ไปเปิดวาร์ฟคนก็ไปติดตามว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะไรยังไง
เขาบอกว่าตัวเจ้าสาวเองคงไม่ได้ชินหรอกเพราะหนึ่งเขาไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิง
นะฮะตนก็อธิบายว่าอาจเจอเรื่องแบบนี้นะเราก็ต้องค่อยค่อยปรับกันไป
เราพยายามอธิบายแล้วก็ทำตัวปกติส่วนแม่ก็ดูแฮปปี้
แม่บอกนานแล้ว แม่รอมานานแล้ว อะไรนานแล้ว
เขาบอกว่าพอกลับมาก็ได้เจอลูกสะพ้ายเลยอายุก็ขนาดนี้แล้วอยากมีลูกอยู่แล้ว
เขาบอกว่าได้ทั้งลูกชายลูกสาวเลยตอนนี้พร้อมเป็นทุกอย่างแล้ว
คือพร้อมทั้งเป็นสามีแล้วก็พร้อมทั้งเป็นพ่อคนแล้วล่ะก็เนี่ย
จากคำถามที่หลายคนถามเขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะเป็นพ่อคนแล้วนะ แปลว่า
แปลว่าแต่งไปนี่คือพี่เวียพร้อมที่จะแบบ เป็นพ่อเลยทำผลิต ลูกได้เลย ใช่ไหม เป็นพ่อแล้ว ฮะ ครับ

หมากก็ประกาศแต่งงานแล้วหมากเด็กกว่าเวี ยตั้งเท่าไหร่ หมาก มาหลังเวียตั้งเกือบสิบปี เออจริงจริง
ไม่แต่หลายคนบอกไงว่าพี่เวียเวลาคบใครอะคบนาน ใช่ป่ะคะแบบแฟนคนก่อนอะไรเขาก็คบนานกันหลายหลายคนอืม ค่ะ
แต่พอมาคนนี้เหมือนแบบหูแปลว่ามันต้องโดนมากจริง
แต่ตอนนั้นที่เขาบอกว่าตอนที่มีข่าวเลิกลาย้อนกลับไปครั้งสุดท้ายเขาเลิกลาใช่ไหม ค่ะ
เขาก็บอกว่าที่นักข่าวไปรุมสัมภาษณ์เขาบอกเขามีคบคบกันอยู่แล้ว
เขาเคยสัมภาษณ์ตอนนั้นไงตอนที่แบบทุกคนไปลุมถามเขาอะ
หลังจากที่มีข่าวเลิกลากับนางเอกอะไรอย่างเงี้เขาก็ไปพยายามไปถามว่า
อ้าวแล้วยังไงตอนนี้คุณเวียมีคนอื่นหรือเปล่า
เขาก็บอกว่าเขาคุยกับคนอื่นอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่เคยปิด
ถ้าสมมุติถามความรักมันก็ไม่ใช่แบบเพิ่งมาเจอเดือนสองเดือนไง
ถ้าจะเอาจริงก็เป็นปีเนาะ
อืมปี อาจจะเป็นเพราะว่าเงียบมาก ปี
ลูกเลยลูกเขาต้องน่ารักมากนะ เพราะว่าตัวเวียเนี่ยเราว่าหล่อน่ารัก
น้องเวียนี่น่าเป็นพิมพ์นิยมนะเกาหลีนี่คืออยู่ในหนึ่งในชาร์ตที่คนเกาหลีอยากทำหน้าแบบนางนะ
เขาบอกเขารู้จักกันนานแล้วไม่ได้เพิ่งแบบมารู้จักกัน
ไม่ได้เพิ่งรู้จักกันอ๋องั้นก็แปลว่ารู้จักกัน
คือเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันมานานแล้วเลยรู้จักกันดี

วันดีนะเนี่ยแต่งกันเยอะนะสิบเจ็ดอะค่ะ

แอร์ อ๋อแอร์เอง

อ๋อเหรอคะ สิบเจ็ดเพราะว่าเลิกดี

แสดงความยินดีกับ คุณเวียอย่างที่เรารู้ว่า เราก็ผูกพันกับเวียมาเยอะเนาะเล่นละครตั้งแต่เด็ก ทั้งสองคนเลย

นะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม เนาะ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา